ไปเริ่มกันที่เรื่องของเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นค่ะน่าเสียดายสุดๆ เพราะว่าต้องเสียเข็มขัดแชมป์ให้กับคู่ปรับเก่าอย่างฮวนฟรานซิสโกเอสตราดานะคะหลังจากแพ้คะแนนไปแบบเป็นเอกฉันท์เลยค่ะ
ฉันท์นะคะ หนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบห้าต่อหนึ่งร้อยสิบสาม และ หนึ่งร้อยสิบห้าต่อหนึ่งร้อยสิบสาม ก็กระชากเข็มขัดแชมป์จากเจ้าแหลมได้สำเร็จค่ะ หลังจากการชกนะคะ ทีมงานของเจ้าแหลมก็ยอมรับค่ะว่าแก้ทางมวยช้าไปค่ะ
หลังจากปรับให้มาชกเป็นมวยขวาเพื่อหวังที่จะแก้ทางเอสตราด้าแต่ว่าไม่เป็นผล
ก็มั่นใจว่าถ้าเกิดว่ามีภาคสามขึ้นมาศรีสะเกษจะกลับมาทวงแชมป์โลกได้ค่ะ
แต่แม้ว่าจะแพ้นะคะก็มีรายงานค่ะว่าศรีสะเกษที่ขึ้นชกในฐานะแชมป์โลก
รับค่าตัว ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สิบหก ล้านบาทนะคะ
มากกว่าการเจอกันครั้งแรกถึงสองเท่า
ขณะที่เอสตราด้าได้เพียงแค่ สองแสน ดอลลาร์สหรัฐหรือ หกล้านสี่แสน บาทเท่านั้นค่ะ
ขณะที่บรรยากาศที่บ้านเกิดของศรีสะเกษที่อำเภออุทุมพรพิสัยนะคะ
ก่อนการขึ้นชกค่ะนายเจียมศักดิ์และนางหนูรัฐวังเอกนะคะ
คุณพ่อและคุณแม่ของเจ้าแหลมรวมถึงน้องจ้าจ๋าพรพิมลสารแก้วภรรยาค่ะ
ก็จัดเตรียมสถานที่นะคะเพื่อให้แฟนมวยมาร่วมเชียร์แชมป์โลกชาวไทยไปด้วยกัน
แต่หลังจากที่เจ้าแหลมแพ้คะแนนเอสตราด้าป้องกันแชมป์โลกไม่สำเร็จ
บรรยากาศก็เงียบเหงานะคะอย่างไรก็ตามน้องจ๊ะจ๋าและ ภรรยาก็ได้ฝากกำลังใจค่ะ
ไปให้เจ้าแหลมบอกว่าทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบแล้วกีฬามีแพ้มีชนะนะคะ
ซึ่งเจ้าแหลมก็จะเดินทางกลับมาพร้อมกับทีมงานนะคะ
ถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิวันพรุ่งนี้เวลาประมาณบ่ายโมงตรงค่ะ